เพราะว่าที่งานกระถิ่นงานนี้คุณรู้ไหม
จู่ก็เกิดเรื่องราวโหชวนอลละหมานเลย
เพราะว่าพึ่งหลวงแตกรัง
มาทำร้ายคนที่ไปร่วมงานกระถิ่น
แต่ว่าทำยังไงถึงเพิ่งหายไปได้

หายค่ะพึ่งบินหายกลับเข้ารังทันทีเลย

แม่พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทองนี่แหละ
ไว้ที่วัดคลองห้วยโพตำบลป่างิ้วอำเภอเมือง
เขามีการจัดงานทอดกระถิ่นสามัคคีขึ้น
ภายในงานเนี่ยก็มีชาวบ้านประชาชนร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
หลังจากทำพิธีต่างเสร็จแล้วก็มีชาวบ้านบางกลุ่มเขาทำอาหาร
เพื่อที่จะเตรียมแจกจ่ายให้กับคนที่มาร่วมงานกัน

แล้วก็มีบางกลุ่มกำลังร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานคึกคักเหมือนเราเลย
จู่คุณขาดูค่ะ
โอ้โห

นี่คือรังพึ่งหลวงนะคะ

พึ่งมันแตกฮือออกมาจากรังอะคุณ
ออกมาอารวาสต่อยมาทำร้ายชาวบ้านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้
เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยได้รับบาดเจ็บกันไปเป็นสิบคนเลยอะ
บางคนถึงขั้นต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
เพราะว่าพึ่งเนี่ยโอ้โหต่อยทีบางคนแพ้นะอาจจะ
อันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ
คุณพี่กฎชมนโชติธรรมวัฒน์เนี่ย
เป็นหนึ่งในชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาก็เล่าให้กับนักข่าวของเราฟัง

เขาอยู่ที่บริเวณเต็นต์ที่ใกล้กับรังพึ่งเลย
แต่ว่าตัวเขาไม่ได้กลัวอะไร
เพราะว่าที่ผ่านมาคือเขาก็เคยเห็นแล้วว่าต้นไม้ต้นนี้

แต่ว่าพึ่งหลวงในรังเนี่ยก็ไม่เคยออกมาทำร้ายใครเลย
แต่ครั้งนี้คาดว่าพึ่งเนี่ยน่าจะตกใจเสียงเครื่อง
เสียงเครื่องแห่แตรวง

ก็เลยตกใจแตกตื่นฮือ
ออกมาจากรังเลยค่ะบินออกมาไล่ทำร้ายชาวบ้านเขา
เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณพี่เขาเล่าให้ฟังกันหน่อยจ้

มานานแล้วนะคะ มาทำบุญเขาก็ไม่เคยออกมาต่อยชาวบ้านนะ
พี่แล้วก็เนี่ยเพิ่งมีงานนี่แหละที่เขาออกมา อืม

แต่ว่างานนี้อาจจะมีเครื่องเสียงมีแตรวง